ดีๆนะคะของเพื่อนมีกับเพื่อนค่ะแม้อีกฝ่ายหนึ่งอย่างที่ทราบข่าวนะคะแล้วเขาจะลาโลกไปแล้วสู่อ้อมกอดของพระเจ้านะคะ
แต่คุณแอนนานะคะก็หมั่นทำเรื่องราวดีนะคะให้กับเพื่อนตลอดเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะกับประเด็นของเรื่องรถตู้กู้ชีพนะคะหลายคนคงได้เห็นภาพนะคะซึ่งคุณแอนนาเขาโพสต์ลง เฟซบุ๊ก เนี่ยแหละค่ะ
ซึ่งภายในสองอาทิตย์เนี่ยค่ะก็จะเตรียมส่งต่อไปเป็นรถกู้ภัยที่บ้านโป่งจังหวัดราชบุรีนั่นเองค่ะ
โดยจะสกรีนรูปนะคะแล้วก็ชื่อของแตงโมบนรถด้วยนะคะ
ก่อนที่จะส่งมอบรถตู้กู้ภัยคันนี้ให้กับหน่วยงานที่ต้องการต่อไปนั่นเองค่ะ
วัตถุประสงค์หลักก็คือสมัยที่แตงโมเคยมีชีวิตอยู่
เคยบอกเอาไว้ว่าฉันอยากช่วยเหลือคน
คือจริงแตงโมเป็นคนชอบช่วยเหลือคนมากนะคุณผู้ชม

น้องหมาน้องแมวนะคะรวมไปถึงคนรถชนตอนนั้นน่ะนางก็ลงไป
ช่วยเลยทันทีค่ะ คือนางบอกว่าฉันเนี่ยอยากจะเป็นกู้ภัยเลยนะ ตอนที่แตงโมมีชีวิตอยู่ ดังนั้นค่ะแอนนาฮิปโปรวมไปถึงเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็เลยแบบว่าอะ ใช่เราไปซื้อรถตู้มาเลยดีกว่า แต่แต่เราเงินไม่พอ ค่ะ ค่ะ สานต่อ
ก็เลยขอเป็นรถตู้มือสองนะคะซึ่งเขาติดต่อมานี่แหละค่ะ
ซึ่งคุณแอนนาย้ำด้วยนะคะว่าจะไม่มีการเปิดรับบริจาคใด
เพื่อป้องกันมิจฉาชีพแอบอ้างชื่ออีก
อันนี้ก็ขอเตือนนะคะเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ก็มีคนอ้างชื่อทั้งแอนนาฮิปโปแล้วก็ไปรับบริจาคด้วย

มิจฉาชีพมาในรูปแบบที่แบบนี้ตลอด ค่ะ
ส่วนประเด็นดราม่านะคะแอนนาฮิโปทัวร์ลงอย่างหนักค่ะ
หลังจากไปออกรายการเกี่ยวกับรายการนึงนี่แหละค่ะ

โดยมีคลิปโปรโมทในลักษณะเชิญวิญญาณแตงโมมาสื่อสารกลางรายการเนี่ยแหละค่ะ

พูดตรงไหนว่าเธอจะไม่หากินกับคนตาย

ตอนที่สมัยแตงโมมีชีวิตอยู่เขาไม่ได้เชื่อเรื่องวิญญาณนะ
เพราะว่าเขานับถือศาสนาคริสต์นั่นเองค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งเรื่องนี้นะคะแอนนาก็ได้ไลฟ์สดชี้แจงบอกว่า
ขอโทษด้วยจริงนะคะคิดน้อยไป
เช่นเดียวกับฮิปโปนะคะก็เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐค่ะว่า
รายการที่ไปออกเป็นรายการที่บันทึกเทปในช่วงแรกที่เป็นข่าวนี่แหละค่ะ

ยืนยันนะคะว่าตัวเองไม่ได้มีเจตนาจะหากินกับเพื่อนค่ะ

คำนี้คือคนพูดเยอะเหมือนกันนะนะคะ
แค่ตอนนั้นเนี่ยอยากออกมาพูดนะคะเพื่อไม่ให้เรื่องมันเงียบไปค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแอนนาฮิโปก็ยอมรับตรงนะคะ
ออกรายการทั้งหมดนี่แหละค่ะรวมถึงเงินส่วนตัวของแอนนาด้วย
วักออกมาแล้วก็คือตั้งใจจะสารต่อสิ่งที่แตงโมคิดเอาไว้เนี่ยแหละค่ะ

ขอโทษทุกๆคนขอโทษขอโทษขอโทษทุกคนเลย
เพราะว่าด้วยความคิดน้อยด้วยข้อแรกเลยนะคะ
คิดน้อยจริงๆและความเห็นตรงกันนะคะว่า เออเราจะทำเป็นรถกู้ภัย อืมเพื่อให้โมอะค่ะ
เหมือนได้ไปช่วยคนในเรื่องโมเลยก็คือเป็นรถของโมเลย
แล้วก็มอบให้กับ มูลนิธิ ที่เขายังขาดแคลนนะคะแล้วก็ต้องการใช้รถ
ในส่วนของรถตู้ตอนนี้นะคะอยู่ที่ราชบุรีอยู่นะคะ
ก็เดี๋ยวไปสกรีนมาก่อนแล้วก็จะเสนอให้กับหน่วยงานใดนะคะ
ก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีนะคะแต่ว่าอย่างน้อยก็เป็นเรื่องราวดีแล้วกันนะคะ

ต้องย้ำอีกครั้งนะว่าเขาไม่ได้เปิดรับบริจาคอะไรเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีคนติดต่อไปว่าเออเปิดรับบริจาคอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปหลงเชื่อนะ

นิดนึงละกันก็ต้องเช็คข้อมูลก่อนนะว่าไอ้สิ่งที่เราตั้งใจจะทำเนี่ยมันถึงผู้รับหรือเปล่านะคะ
ฝากย้ำเตือนกันนิดนึงก็แล้วกันนะคะ